เรียกว่าครอบครัวสุขสรรค์เลยก็ว่าได้นะคะ
สำหรับครอบครัวคุณตูนอาทิตย์วราคุณผู้ชมค่ะ
นี่ล่าสุดมีกิจกรรมนะคะมาให้ดูกันด้วยน่ารักทีเดียว
แล้วก็ลูกชายเขาน้องทะเลตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว

กิจกรรมที่อยากจะให้ดูนี่แหละคุณผู้ชม
น้องทะเลไปทะเลครั้งแรก

ก็พี่ตูนแล้วก็สาวก้อยค่ะก็ใช้ชีวิตแบบครอบครัวกันมาสักพักนึงแล้ว
พ่อแม่ลูกนะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นภาพสุดน่ารัก
ระหว่างพ่อแม่มือใหม่กับลูกน้อยค่ะ
ล่าสุดนี่แหละคุณก้อยขอบันทึกความทรงจำดีเอาไว้ในไอจีเพิ่มนะคะ
เป็นโมเมนต์ที่ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยไปเที่ยวรับลมทะเลกัน
บ้านนี้รักทะเลกันสุดเลย
ก็ถึงมีลูกชายให้ก็ชื่อว่าทานน้องทะเล

ภาพแล้วก็คลิปที่ก้อยได้ปล่อยออกมานั้นนะคะ

ตูนเนี่ยอุ้มเบบีตัวน้อยนะ
พาน้องไปสัมผัสกับพื้นทรายค่ะ

รับลมทะเลกันคนละทีสองที

คือทริปนี้แม่ก้อยก็เขียนแคปชั่นไว้ว่า
ไม่มีกระทงให้ลอยลอยทะเลเลยละกัน

แล้วก็เอาเท้าน้อยสัมผัสพื้นทราย
หนูเก่งมากไม่ร้องเลยสักแอะ

ได้ยินไงชินกับเสียงคลื่น

คุณผู้ชมค่ะอะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ Beyond the sea, somewhere waiting. โดนทรายแล้วเมื่อวานไม่โดนเมื่อวานหนูหลับครับ อันนี้หนู โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
ทีจะเห็นแบบว่าทุกทีเห็นอยู่ในบ้านไงอันนี้ก็จะออกมาด้านนอกมารับลมทะเล
น้องทะเลสมชื่อกันไปเลย ใช่บ้านนี้เขาย้ายครอบครัวไปอยู่กันที่ภูเก็ตแล้วนะก็เนี่ยได้น้องทะเล
สมชื่อเลยนะจ๊ะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคุณผู้ชมนะ มาตามกันต่อ ค่ะ